สามสี่ครับ

Đúng rồi.

เขา

สวัสดีครับทุกคน
นี่ไงปีห้าห้าสิบห้า